วันนี้รองนายรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายได้ออกมาชี้แจงยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ากระบวนการสรรหาสวนั้นไม่เป็นโมฆะ
การไม่เปิดเผยรายชื่อคณะกรรมการสัญหาก็ไม่มีอะไรผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับประชาชน
ขณะที่พรรคพลังประชารัฐมีความเคลื่อนไหวว่าเตรียมที่จะผลักดันให้พลเอกประยุทธ์มารับตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคนะครับ
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
การเมืองยังไม่นิ่งแม้ในพรรคพลังประชารัฐที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลหลังมีกระแสข่าวเก้าอี้ดนตรีในกระทรวงคมนาคมที่มีชื่อนายสมศักดิ์เทพสุทินแกนนำกลุ่มสามมิตรอยู่ก่อน
ขณะที่นายณัฐพลทีพสุวรรณที่มีกระแสข่าวว่าจองกระทรวงพลังงานกลับต้องไปนั่งกระทรวงศึกษาธิการ
การเปิดดิวชิงเก้าอี้รัฐมนตรีภายในพรรคจึงเกิดขึ้นอีกระลอกทำให้นายณัฐพลต้องโพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงยังมั่นใจและศรัทธาในพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไม่ว่าข่าวจะออกมาอย่างไรการตัดสินใจสุดท้ายอยู่ที่นายกรัฐมนตรี
ขณะที่มีกระแสข่าวว่าพลังประชารัฐกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญหลังการจัดตั้งรัฐบาลคือการเปลี่ยนแปลงรายชื่อคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ในการประชุมใหญ่ในเดือนกรกฎาคมนี้
โดยการเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าพรรคแทนนายอุตตมะสาวนายนซึ่งมีกระแสข่าวว่าทางพรรคพลังประชารัฐได้นำใบสมัครเป็นสมาชิกพรรคให้พลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งเป็นไปตามไทม์ไลน์ที่พรรคได้วางเอาไว้เพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำ
ขณะที่อีกหนึ่งตำแหน่งสำคัญอย่างเลขาธิการพรรคอาจจะมีการเสนอชื่อนายณัฐพลทีพสุวรรณ สสบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่งและรองหัวหน้าพรรคซึ่งเป็นอดีตแกนนำกลุ่มกปปส.มารับหน้าที่แทนนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์
ส่วนพรรคภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคซึ่งอยู่ระหว่างการลงพื้นที่พบปะประชาชนที่จังหวัดสตูลเตรียมเสนอชื่อนายพิพัฒน์รัชกิจประการสามีนางนาทีรัชกิจประการเหรัญญิกและสสบัญชีรายชื่อของพรรคดูแลกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพราะมีความรู้ความสามารถส่วนการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรควันนี้นายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคระบุว่าในที่ประชุมพรรคอยากให้ผู้ที่ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรี
เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพยกเว้นหัวหน้าพักและเลขาธิการพัก
นอกจากนี้คณะกรรมการบริหารพักได้มีมติตั้งคณะกรรมการสอบสวน
กรณีที่นายสิริพงศ์อังคสกุลเกียรติสสศรีสะเกด
โหวตสวนมติพักในการเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
คาดรู้ผลภายในเจ็ดวัน
ตามข้อบังคับพักนะครับก็มีโทษลดหลั่นไปนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นอำนาจของทางคณะกรรมการสอบสวนนะครับที่จะไปดู
มีถ้าเกิดตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับไม่ไม่ไม่เป็นความผิดก็ยกเลิก

ถ้ามีความผิดก็ตั้งแต่ว่ากล่าวตักเตือนภาคทัน

อันนี้ก็อยู่ที่ให้คณะกรรมการสอบสวนได้ดำเนินการนะครับ
แล้วก็รอดูว่า คุณ คุณสิริพงษ์เนี่ยท่านจะมา ชี้แจงยังไงนะครับ
ขณะที่นายสิริพงศ์ยอมรับรู้สึกกดดันที่ถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวน
กรณีโหวตสวนมติเลือกนายกรัฐมนตรี
แต่ก็ไม่ได้หนักใจอะไรเป็นพิเศษ
และพร้อมชี้แจงตามความเป็นจริง
โดยอาจชี้แจงเป็นลายลักษณอักษร
เพราะยังติดภารกิจอยู่ที่จังหวัดศรีสเกต